คุณผู้ชมพาคุณสองคนด้วยนะคะไปดูเรื่องนี้กันหน่อย
คือเป็นเรื่องที่ชาวบ้านเนี่ยเขาแปลกใจแล้วเขาก็พูดต่อกัน
คือมันอาจจะเป็นเรื่องของความเชื่อก็ได้แต่มันก็ดูน่าแปลกจริง
คุณยายท่านหนึ่งท่านอายุเจ็ดสิบสองปีแล้วคือท่านป่วย
แล้วเข้าไปนอนอยู่ในโรงพยาบาลและป่วยอยู่ประมาณเกือบห้าวัน
เสร็จแล้วทีนี้กลายเป็นว่าระหว่างที่ป่วยอยู่เนี่ยเหมือนวันหนึ่งฝัน
ฝันว่าพี่สาวมาเข้าฝันแล้วมาเรียกแล้วบอกว่าให้กลับบ้านไปเลี้ยงหลาน
วัวเลี้ยงควายหลังจากนั้นได้ยินเสียงระคังตื่นขึ้นมา
ปรากฏว่ากลับมาบ้านพี่สาวป่วยกระทันหันแล้วพี่สาวเสียชีวิตสองวันเท่านั้น
เขาบอกว่านี่คือการตายแทนน้องสาวตัวเองนะคะ
เรื่องราวนี้ถูกเปิดเผยขึ้นนะคะโดยคุณยายรจนาค่ะบุตรนิด
อายุ เจ็ดสิบสอง ปี แกมีอาการป่วยติดเชื้อในกระแสเลือดด้วยฤทธิ์ยาฆ่าหญ้า
อยู่โรงพยาบาลสุรินทร์ตั้งแต่วันที่ห้าตุลาคมคุณ
วันออกมานี่ก็วันที่สิบตุลาแล้วนอนอยู่หลายคืน
ยายบอกมีคืนนึงหลับไปแล้วเหมือนจิตของยายลอยออกจากร่าง
ตอนนั้นรู้สึกเคลิ้มในฝันแล้วพี่สาวคือยายรจนา
คือพี่สาวของยายรจนาเนี่ยคือนางบัวลินยายบัวลินมาเข้าฝัน
ยายบัวลีอายุแปดสิบสามส่วนยายรจนาเนี่ยอายุเจ็ดสิบ
บอกว่าเอาไม้มาตีแล้วบอกว่านี่รจนาเธอออกจากโรงพยาบาลสุรินทร์เถอะ
เธอกลับบ้านไปเลี้ยงวัวเลี้ยงควายแล้วไปเลี้ยงหลานที่บ้านซะ
เดี๋ยวพี่จะตายแทนน้องเองยายรจนาตกใจเหมือนกันนะคะ
เล่าด้วยว่าในฝันเนี่ยเหมือนเข้าไปอยู่ในเมืองผี
มีผีมาแย่งทรัพย์สินของแกแล้วยังเห็นญาติพี่น้องที่เสียชีวิตไปแล้วอยู่ที่นั่นด้วย
แล้วทุกคนก็มารับพาไปที่วัดบ้านน้อยสนาม
บอกว่าจังหวะนั้นได้ยินเสียงระคังของวัดดังขึ้น
แล้วฟื้นขึ้นมาค่ะหลังจากที่ไม่รู้เรื่องอยู่หลายวัน
ออกจากโรงพยาบาลไปแล้วกลับไปที่บ้านวันรุ่งขึ้น
ยายบัวลินพี่สาวดันป่วยกระทันหัน
ถูกส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลได้สองวัน
พี่สาวก็ตายค่ะ ขึ้นมาได้นี่ย้อนระฆังที่ทำบุญ สาธุต่อผู้ใดที่เฮ็ดระฆังได้ก็ให้โมทนาบุญนำเด้อระฆัง ซอยยาย ยายไปแล้วยายเจ้นบ่ฮู้หยังแล้วมรดกตกทอดเหลือแต่ลูกแต่หลานสิเอา ยาย ผืนมายายแจกเบิดเลยยายโมทนาบุญแต่นำระฆังที่ ค่ะ อืมค่ะ อื ม
ว่าให้น้องกลับมาตอนที่ยายตายไปนั่นพี่สาวตามกลไปสุริ
นี่ก็เป็นตามคำบอกเล่านะคะของคุณยายรจนา

ทีนี้นางวิเชียนเขาหารเป็นใคร

บอกว่าจริงแม่ไม่มีโรคประจำตัวนะแปลกใจอยู่เหมือนกัน
เพราะอยู่ดีแม่ก็มีอาการน็อกหมดสติถูกพาส่งโรงพยาบาล
กลายเป็นเส้นเลือดใหญ่ในสมองแตกเฉียบพลัน
มีเลือดออกเยอะจนกระทั่งเสียชีวิต
อันนี้ก็เป็นเรื่องของความเชื่อนะคุณผู้ชมเราก็เอามาฝากกัน
เพราะว่าชาวบ้านในพื้นที่เขาโจทย์จันทร์และพูดถึงเรื่องนี้กันเยอะนั่นเองค่ะ